จากฟุตบอลนะครับมาดูวอเล็กบอลกันบ้าง
แชมป์เอเชียรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

ซึ่งไทยเรานั้นฟอร์มดีนะครับสำหรับทีมยุคชนหญิงของไทยเรา

เอาชนะทางด้านฮ่องกงไปได้สามต่อ
วันนี้ยังถือว่าเป็นงานง่ายนะครับของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยในวอเล็กบอลยุชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีมชาติไทยในชุดสีดำครับที่เข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม
ทีมสาวไทยเนี่ยเล่นได้เหนือกว่าเยอะนะครับในเซตแรกแต่ว่าฮ่องกงครับฮึดสู้แล้วก็ทำให้ไทยนั้นต้องออกแรงเหนื่อยมากขึ้นในเซตที่สองและเซตที่สามนะครับโดยเฉพาะการอ่านบล็อกที่ทำได้อย่างเหนียวแน่นในหลายๆจังหวะครับ
อย่างไรก็ตามทีมยุวชนหญิงไทยยังมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าตบทำคะแนนได้จากหัวเสาเป็นส่วนใหญ่นะครับก็สลับกับ
ต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า
โดยน้องเบสนะครับประภัสสรกองอุดมผู้เล่นบีหลังทำคะแนนสูงสุดเป็นนัดที่สองติดต่อกันด้วยการทำคะแนนสิบเจ็ดคะแนนครับ
ซึ่งก็เมื่อรวมผลงานรอบแรกนะครับที่ไทยเคยชนะออสเตรเลียมาทำให้ไทยชนะสองเกมรวดนะครับก็ต้องไปลุ้นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม E ในวันพรุ่งนี้กับจีนนะครับ
ซึ่งโค้ชจรันเนียมทัพทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอมรับว่าไทยนั้นยังมีปัญหาในเรื่องของการผ่อนเกมในบางช่วง
แต่ถ้าหากเอาชนะจีนได้ก็ต้องมีสมาธิมากกว่านี้

เหมือนเหมือนเดิมคือการผ่อนเกมของเด็ก
เวลาเล่นไปแล้วก็ผ่อนพอผิดพลาดแล้วก็กลับสู่เกมช้า
มาถึงรอบนี้ ทุกทีมมันมันเต็มที่อยู่แล้ว
ยังยังมีความรู้สึกว่าเราเรายังสามารถสู้กับจีนได้นะครับ
ถึงผลจะออกมาลักษณะยังไงเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
ถ้าเด็กเราสู้เต็มร้อยเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะชนะจีนเหมือนเดิมครับผม
ส่วนคนนี้ครับน้องตาลทิชากรบุญเลิศนะครับ
ผู้เล่นบอลเร็วสายสะบัดบ๊อบทีมชาติไทยคนนี้ครับ
ก็กล่าวถึงเกมแย่งแชมป์กลุ่มอีวันพรุ่งนี้ว่า
ถ้าหากชนะใจตัวเองได้ก็สามารถเอาชนะจีนเจ้าภาพได้เลยครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานหนักที่สุดนะครับนับตั้งแต่ลงแข่งขันรายการนี้ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวค่ะใจเราค่ะที่น่ากลัวที่สุดแล้วถ้าเราเต็มที่แล้วก็ ไม่กดดันตัวเองอะค่ะเพราะว่าต่างคนต่างมีฝีมือค่ะเขาก็มีมือมีเท้าเหมือนเราเขาก็สู้เหมือนเราเราก็มีฝีมือเหมือนกันค่ะคนที่จะมาจุดนี้ได้ก็ต้องมีฝีมือ
คนค่ะ ถ้าใครทำเต็มที่ใครดีก็ใครได้ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับไทยจะพบกับจีนเพื่อแย่งแชมป์กลุ่ม อี
ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ